เป็นเรื่องของสามเจนเลยคือยายแม่แล้วก็ลูกเล็ก
แม่กำลังเลี้ยงดูลูกเล็กอยู่แล้วยายก็กำลังอุ้มหลานอยู่ตอนนั้น
ปรากฏว่าคนเป็นแม่ชักเกร็งชักเกร็งจนยายเองต้องตะโกนบอกลูกเขย
ให้มาดูเมียหน่อยดูหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
กันหมดบ้านเลยเราเองฟังก็ยังตกใจนะเนี่ย แล้วจังหวะเสื้อสีขาว
เราอาจจะเห็นแค่ด้านหลังแต่ว่าตอนนั้นเธอชักเกร็งอยู่ไงคุณยายเนี่ย

มีอาการชักเกร็งยายก็เลยรีบตะโกนเรียกลูกเขยอะนายนายมานี่หน่อยเร็วแล้วในมือยายอะอุ้มลูกอุ้มหลานอยู่อะค่ะแล้วดูสิหงาย
ตึงไปแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหตอนที่แบบสามีมานะวิ่งอะไม่ได้ใส่เสื้อใช่ไหม
วิ่งมาแล้วก็พยายามแบบโบโบเป็นอะไรโบเป็นอะไร
เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะ
แล้วคุณโบวี่น่ะบอกว่าก่อนหน้านี้
ช่วงที่เธอแบบท้องใกล้คลอดเธอมีอาการเหมือนกับปวดหัวกระทันหัน
แล้วหมอไปตรวจดูปรากฏว่าเส้นเลือดในสมองแตก
คุณคิดดูสิตอนนั้นน่ะท้องอยู่ใกล้จะคลอดอยู่ในห้องไอซียูหกวันน่ะ
หลังจากนั้นก็มาพักฟื้นต่อที่บ้าน
แล้วพอคลอดลูกได้ประมาณสักเดือนนึงเนี่ยจู่ก็เกิดอาการ
เกิดอาการคือเธอคลอดลูกประมาณช่วงมกรา
และอาการชักเกร็งมันมีช่วงประมาณกุมภา
นี่ค่ะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะ
เป็นการชักเกรงครั้งแรกในชีวิตเลยนะ

คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกเรื่องไม่ได้ใหญ่มาก
จนผ่านมาอาการชักเกรงมันก็เกิดขึ้นอีกค่ะ
แต่รอบนี้เธอไปพบหมออาการปลอดภัย

เธอต้องกินยากันชักทุกคืนเลย

เกิดเธอชักอีกจะได้ช่วยเหลือได้ทัน

คุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่
หมอก๊อฟบอกแบบนี้ดูจากในคลิปแล้ว
อาการของคุณโบวี่ลักษณะเหมือนกับชักเกร็งกระตุกทั้งตัว
หรือคือลมบ้าหมูนั่นแหละ
อันนี้ต้องไปหาสาเหตุให้ได้นะว่าเกิดจากอะไร
แต่สิ่งสำคัญนี่คือต้องประถมพยาบาลให้ถูกวิธีคุณผู้ชม
ถ้าเป็นแบบนี้นะเราเจอแบบนี้นะให้คนป่วยนอนตะแคง
อย่าให้เศษอาหารหรืออะไรไปอุดทางเดินหายใจ
และสองเอาหมอนมารองกันหัวกระแทก
ชักเกร็งแล้วมันอาจจะเกิดการกระแทกได้
ใส่ชุดรัดแน่นใช่ไหมปลดออก
และที่สำคัญอย่าเอาอะไรมายัดปาก
บางคนบอกว่าเฮ้ยชักแบบนี้ต้องเอาช้อน

เก่านะเก่าเก่าเป็นความคิดเก่าฮะ
ยาค่ะ แล้วข้อสุดท้ายถ้าเกิดชักเกร็งเกินสามนาทีนี้ อืม
อันนี้ไม่ได้แล้วนะต้องเรียกรถพยาบาลแบบด่วนเลยนะคะ